คุณผู้ชมดูเรื่องของห้างกันหน่อยเป็นห้างดังเมืองโคราช
คือต้องบอกว่าอันนี้จะใช้คำว่าภาวะเศรษฐกิจมันเป็นพิษก็ได้
ห้างดังเมืองโคราชที่เปิดมานานแล้วนะคะหลายสิบปี
เขาประกาศค่ะว่าขอปิดกิจการแล้วนะ
แล้วเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเช่าพื้นที่อยู่บริเวณนี้
หรือขายของด้านหน้าห้างล่ะจะเป็นยังไงกันต่อไป
นี่เป็นห้างดังเมืองโคราชที่ชื่อว่าคลังพลาซ่าสาขาอัษฎางค์
มีการแจ้งปิดให้บริการแล้วนะคะ
ทางด้านของคุณภัยรัฐมานสินค่ะออกหนังสือแจ้งถึงพนักงาน
ระบุข้อความไว้ว่าจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวตามภาวะเศรษฐกิจการค้าโลก
ประกอบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
แนวโน้มฟื้นตัวยากภาวะสงครามและมาตรการคว่ำบาตร
ส่งผลต่อธุรกิจค้าปลีก ห้างพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อประคับประคอง
แต่ประสบภาวะขาดทุนสะสมขาดสภาพคล่อง
จึงต้องปิดให้บริการและเลิกจ้างพนักงาน
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
จะจ่ายค่าจ้างและชดเชยให้กับพนักงานทุกคน
โอ้ยเจอหนังสือชี้แจงมาแบบนี้
บอกเลยทั้งพนักงานเองนะก็แทบจะหงายท้องอะค่ะ

ทีนี้ถ้าเป็นพ่อค้าที่เขาอยู่แถวนั้นล่ะ
ไปดูกับเฮียแขกเพราะเราไปพูดคุยกับเฮียแขกมา
เฮียแขกเป็นใครเป็นพ่อค้าขายโรตีอายุหกสิบห้าปีแล้วนะ
เจ้าของร้านโรตีมัตตะบะขายอยู่หน้าห้างเนี่ยมาสามสิบปี
เฮียแขกถ้าร้านอะห้างมันปิดแบบนี้เฮียทำไงฟังเฮียค่ะ

ก็อย่างว่าแหละมันก็ต้องแบบ
แต่คนก็นี่ก็กระจายหายไป

ตื่นเช้ามามี
คนมาถามผมผมบอก ผมไม่รู้ ตอนนี้รู้แล้ว เพราะว่ามีผู้ใหญ่มาบอก อืม โอ้

ค่ะก็เสียดายด้วยแล้วห้างปิดคือคนมันก็จะต้องน้อยลงตรงนั้นน่ะนะ

เฮียบอกแบบนี้ด้วยนะถ้าอยู่ตรงนี้ถ้ายังขายได้ก็จะอยู่ต่อ
ถ้าถ้าเกิดขายไม่ได้เพราะมันไม่มีคนมาห้างแล้วอะ
ต้องหยุดแหละเพราะว่าอายุมากแล้วด้วย
สำหรับนะคะคลังพลาซ่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นตำนานห้างท้องถิ่นเลยนะ
เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง อะพี่ปอ
เขาบอกว่าจากเริ่มต้นจากร้านขายอุปกรณ์การเรียนคลังวิทยานะคะ
แล้วก็เป็นห้างแห่งแรกของภาคอีสานซะด้วยค่ะ
กลายเป็นคลังพาซ่าอัศดาง
ทีนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขยายสาขาด้วยนะคะ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดค่ะ
ปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยเขามีการลงทุนเพิ่มอีกพันล้าน
ปรับปรุงเป็นคลังพลาซ่าจอมสุราง
แต่ภาวะเศรษฐกิจสุดท้ายค่ะนี่แหละก็ต้องปิดตัวนะ
คลังพลาซ่าอัษฎางปิดตัวสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ